โอ้โหแล้วจะ อ่านข่าวไหม วิ่งให้หิว

กินอย่างเดียวเลยอะก่อนที่จะไปกินไปที่อื่นกันก่อนเนาะ

ของสุนัขที่มีวินัยสุดเข้าไว้

จนปัจจุบันเนี่ยมีเกือบสองร้อยตัวแล้ว มีตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวจิ๋วมีหมดเลยคือตัวใหญ่ปกติเนี่ยเขาจะแย่งอาหารตัวเล็กเหมือนกันนะ กัดกันนิดนึงสุนัขแต่ว่า นี่จะต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ถูกต้อง อ่า
เพราะว่าสุนัขเล็กก็จะอยู่เฉพาะสุนัขเล็ก
อ่าแล้วดูตามภาพนี่ สินี่คือป้อนให้ ค่ะ
เหล่าบรรดาลูกสุนัขตัวเล็กเนี่ยทานก่อนนะ

พอเห็นลูกสุนัขเนี่ยทานกันจนอิ่มแล้ว
เอาล่ะถึงคิวของเจ้าตัวใหญ่บ้าง
นี่ไงคือเขาไม่แย่งกันจริงๆด้วย วิ่งกรูกันเข้ามารับประทานกันเลยทีเดียวนะครับ เออเดี๋ยวเราไปดูภาพอีกทีไหมว่ามันเข้ามายังไง เมื่อกี้เห็นอาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง

แต่ว่าวันนี้จะพาไปชิมอาหาร
ก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยห่อใบตอง
ทั้งอร่อยทั้งถูกแล้วก็รักโลกด้วยค่ะ

ใช่แล้วเห็นเล็กเพลิงเล็กอย่างนี้

เจ๊พนมนี่แหละค่ะหรือว่านางสาวพนมเฟื่องอิ่มอายุห้าสิบเก้าปี
จับตะหลิวผัดผัดไทยให้ลูกค้าแบบไม่หยุดหย่อนเลย
หน้าตาก็น่าทานมากทีเดียวนะคะ
ร้านของเจ๊พนมเนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าวัดตะโนด
อำเภอคิริมาตรจังหวัดสุโขทัย
เป็นร้านสบายแบบบ้าน
แต่รสชาติไม่แพ้ร้านใหญ่ร้านโตกันเลย
พนมบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมานานถึงสิบเก้าปีแล้ว
โดยได้รับสืบทอดมาจากป้าแล้วก็แม่ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นผัดไทยแบบโบราณที่ไม่เหมือนใคร
ทั้งรสชาติวัสดุและการผลิต
เช่นถั่วพริกมีการคั่วเองหมดเลยนะคะ

น้ำตาลปี๊บแบบสีขาวที่ให้รสชาติหอมหวานค่ะ
ใช้สำหรับการลวกเส้นแล้วก็ลวกผักนะคะ

เขาจะผัดแช่เอาเส้นแช่น้ำแล้วก็ผัดเลย

อ่าส่วนการบรรจุห่ออย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็คือใช้ใบตองค่ะไม่ใช้โฟมนะคะ
เพื่อลดโลกร้อนด้วย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยทีเดียว

แวะเวียนมากินกันเป็นประจำค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยต้องใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวถึงวันละ ยี่สิบ กิโลกรัมในการผัดนะคะ
ซึ่งลูกค้าจะสั่งครั้งละหลายสิบห่อกลับบ้าน

ใช่คือมาทั้งทีไม่มีการสั่งหนึ่งห่อสองห่อ

ห่อใบตองแบบนี้มันทำให้อาหารมันหอม
น่ารับประทานยิ่งขึ้น ถูกต้องแล้วแล้วก็ไม่เป็นขยะด้วยนะคะถูกต้องครับ
ที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวของเจ๊พนมเนี่ยขายถูกมาก
ขายเพียงห่อละสิบบาทส่วน

แต่ว่าถ้าเป็นผัดไทยไม่ใส่ไข่ ยี่สิบ บาท
และใส่ไข่ห่อละยี่สิบห้าบาท
มีหลายแบบไม่แพงบอกแล้วว่าทั้งอร่อยทั้งประหยัด
และก็รักโลกด้วย

ดิฉันชอบทานก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแบบโบราณ
แล้วก็จริงนะชอบทานก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่เป็นเขาผัดทีละทีละชามทีละจาน
ไม่ใช่กระทะใหญ่ฉันชอบแบบนั้นรู้สึกว่าทำเพื่อเรา
จริงนะที่จังหวัดสุโขทัยหลายร้านพวกก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยว

ซึ่งก็ถือว่าทำให้อาหารมันดูมีกลิ่น
แล้วก็รับประทานเนี่ยมันได้รสชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองมันได้อรรถรสไง
เหมือนแบบสมัยโบราณเขายังทานกันได้เลย
สมัยนี้เราก็ไม่เห็นจะต้องไปใส่ถ้วยโฟมถ้วยอะไรเลย
คุณผู้ชมครับมาดูกันที่อีกหนึ่งสูตรก๋วยเตี๋ยว
จะพาไปดูก๋วยเตี๋ยวสูตรของพบเรือนจำ
ที่จังหวัดชุมพรโอ้โหเขาบอกว่าอร่อยมาก

อร่อยมากเหรอ?
ร่อยสิเขาบอกว่าติดใจกันทั้งเรือนจำ
ไม่ยอมกลับไม่ยอมออกจากเรือนเลย
ไม่ใช่มั้ง ไม่ขนาดนั้นมั้งคะ

นี่ที่เห็นอยู่นะครับก็คือนายกรีธาแก้วเทศผู้บัญชาการ

คือเป็นการฝึกวิชาชีพด้วย
ใช่ครับก็สอนให้กับนักโทษ
ที่ใกล้ที่จะได้รับการปล่อยตัว
เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
ไม่ให้ออกไปกระทำความผิดซ้ำอีกนั่นเอง

ออกมาได้อาชีพกลับมาทำงานด้วยนะคะ

นายกรีธาบอกว่าตัวเองเป็นคนจังหวัดปฐุมธานี

และอร่อยที่สุดในประเทศเขาว่าอย่างนั้น

และด้วยความที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับ
ใครบอกว่าร้านไหนอร่อยนะครับก็จะไปกิน
จากนั้นก็ใช้วิธีกูพักลักจำ
จนมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวในสูตรของตัวเองครับ
เขาบอกว่ามีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งและต้มยำนะครับ

และทั้งนี้เมื่อมารับตำแหน่งเป็นพบเรือนจำชุมพรครับ
จึงนำมาเปิดสอนให้กับผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษออกไป
ให้ได้นำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองไง
จะได้ไม่ต้องไปทำพงทำผิดกลับมาเรือนจำกันอีก
แถมคุยด้วยว่าสูตรของแกเนี่ยนะ
ทำก๋วยเตี๋ยวของท่านพบท่านนี้เนี่ยอร่อย
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปทานเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ต้องเติมเครื่องปรุงเลยนะครับ

เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยไม่มีการใส่ผงชูรส
วัตถุดิบแล้วก็ผักทุกชนิดเนี่ยปลอดสาร
ซึ่งผู้ต้องขังเขาบอกว่าผูกเอง ค่ะ

แต่ที่สำคัญคือไม่ต้องใส่ผงชูรส
ครับ ทำด้วยเครื่องปรุง
แล้วก็ไม่ต้องตะหนีทีเหนียวใส่ให้แบบเข้มข้น

หากผู้ใดสนใจมาชิมได้ที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ร่อยแน่ กินได้แน่
อะที่ว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าที่นี่เขาทำขายในราคาชามละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
แต่ละวันเนี่ยมีญาติญาติผู้ต้องขังนักโทษและประชาชนทั่วไปมาซื้อกินและซื้อไปให้ญาติที่บ้านเนี่ยจำนวนมากนะครับ
จนขายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย ชามทีเดียวครับ เรียกได้ว่าทำกันแทบไม่ทันละ อืม ค่ะ
นอกจากสูตรก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับท่านผบชุมพรเนี่ยผบเรือนจำจังหวัดชุมพรยังสอนทำสูตรเป็นทำเป็ดแล้วก็ไก่ต้มพะโล้อีกด้วย
โห โหแล้วดูดินี่แหละในหม้อนี่แหละโอ้โหทำจนอร่อยแล้วก็ติดอกติดใจ
นักทงนักโทษเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากออกแล้วอาหารที่นี่อร่อย
ไม่ขนาดนั้น จริงๆพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หิวเนาะจริงๆท่านผบเก่งมากเลยทำก๋วยเตี๋ยวได้หลายอย่างมากด้วยวิธีการคูพักลักจำ
ไม่ได้มีการเรียนไม่ได้มีสูตรคือชอบชิมชิมแล้วก็อ๋อปิ๊งไอเดียขึ้นมา ก็จนได้สูตรเป็นของตัวเอง
ใช่แล้วคุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันนะคะที่ปั๊มพีทีค่ะเขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยสดใหม่แล้วก็แรงเต็มลิตรค่ะ
เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เต็มถังครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะไปทำข่าวต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องแวะเติมน้ำมันให้เต็มถังซะก่อน มีเพื่อนๆนักข่าวของผมหลายๆ คนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าน้ำมันที่ปั๊มพีทีนั้นให้พลังแรงเต็มฤทธิ์คุ้มราคาไม่ขาดไม่โกง

และที่สำคัญนะครับก็ยังมีเรื่องของน้ำมันที่สดใหม่ด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบกันเลยครับ

ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะครับนี่ก็คือคุณอีทภูริวัฒน์เพ็ญไพจิตรนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการภาค แล้วก็ดูแลปั๊มน้ำมันพีทีแห่งนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ น้ำมันที่มาจากโรงกลั่นคุณภาพมันก็จะไม่แตกต่างกัน สิ่งที่ทำให้น้ำมันแตกต่างคือการควบคุมการจัดเก็บน้ำมันต่างหากที่ทำให้น้ำมันสดใหม่อยู่เสมอ
นี่แหละครับที่ผมสงสัยว่าน้ำมันสดใหม่เนี่ยมันคืออะไรครับ
หลายคนสงสัยนะครับว่าน้ำมันสดใหม่คืออะไร น้ำมันที่ถูกกักเก็บไว้ที่สถานีบริการนานๆ มันจะมีหยดน้ำซึ่งเกิดจากผนังที่อยู่ด้านใต้ของอาถังน้ำมัน มีคราบสนิม ลงไปปนกับเชื้อน้ำมันทำให้เนื้อน้ำมันคุณภาพต่ำลงค่าออกเทนและก็ซีเทนต่ำลง
แล้วถ้าเราไม่ใช้น้ำมันที่สดใหม่เนี่ยมันจะเกิดผลอะไรกับรถเราบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเติมน้ำมันที่มีน้ำเจือปนก็จะทำให้ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเบนซินนะครับเอาเบนซินก่อนดีกว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องก็จะสะดุดเกิดอาการน็อกแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะไส้กรองก็จะตันเวลาวิ่งไปควันก็จะดำ
แล้วปั๊มน้ำมันพีทีมีวิธีการยังไงครับในการที่จะจัดเก็บน้ำมันให้สดใหม่บริการลูกค้าอยู่เสมอครับ
พี ที เรามีวิธีการจัดการที่ดีนะครับ เพราะว่าเรามีระบบโลจิสติกเป็นของเราเอง เรามีน้ำมันมาก เรามีรถน้ำมันมากกว่า สามร้อย คัน ที่สามารถรับน้ำมันจากโรงกลั่นและกระจายไปสู่คลังตามภูมิภาค และ ส่งไปที่สถานีบริการทั่วประเทศ จะมีปริมาณน้ำมันที่สมดุลและเพียงพอต่อการขายในแต่ละวัน จึงทำให้น้ำมัน

ดู ออกตังค์ให้นะค่าน้ำมัน ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว กะแล้วไง พูดไม่ทัน อะคุณผู้ชมคะยังคงส่งข้อความผ่านทางแอปพลิเคชัน
ชาวจีนท่านหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี
เขาลงเฟซบุ๊คประกาศหาคู่เป็นนุ่มโสด
แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาหา
บอกว่าดิฉันเนี่ยวิเคราะห์คุณชนะไปแบบนี้

ไม่รีบจริงคุณสมบัติของคุณชนะก็โสด

นิสัยดีการงานมั่นคง

ผมว่าเราคุยเรื่องอื่นบ้างไหม
ฉันอุตส่าห์จะแก้ให้คุณไงใช่ไหม

เลยนะของเขาต้องลงในเฟซบุ๊กนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ทั้งนั้นไม่ต้องรีบ

สปอร์ตใจดีขี่รถยนต์นะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีไอเดีย
เรื่องราวของการไปเที่ยวสถานที่ต่างในช่วงหน้าร้อนแบบนี้